เดี๋ยวขอนั่งสมาธิวิปัสนานิดหนึ่ง
เดี๋ยวคุณคุณจะนั่งที่ไหนคุณต้องบอกดิฉันก่อน
ถ้านั่งเป็นที่เป็นทางก็ได้นะ แต่อย่าไปนั่งกลางถนนแบบนี้เพราะว่าคนขับรถผ่านไปผ่านมาถนนมิตรภาพเนี่ย ใช่
ตกอกตกใจ เออแล้วบอกเอ๊ะคนนี้มานั่งทำอะไร
ดูคลิปกันสักนิดนึงเพราะว่าเขามีการโพสต์ไว้นะฮะ
คุณนี่ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมที่จะต้องมานั่งสมาธิกันมันยังเสียการจราจรไปเลนหนึ่งเลยนะ
เออเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงคนบนรถเนี่ยพูดว่าเอ๊ะมานั่งทำไมตรงนี้ อันตรายอะไรแบบนี้นะฮะ เออ
เนี่ยเพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสได้โพสต์คลิปผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ลักษณะเหมือนนั่งสมาธิอยู่กลางถนนมิตรภาพท่ามกลางรถยนต์จำนวนมากที่สัญจรไปมา
ในช่วงเช้าของช่วงเทศกาลสงกรานนะฮะ
แล้วก็ในเพจระบุข้อความบอกว่าแฮชแท็กนั่งวิปัสสนากลางถนน
จะฝึกจิตก็ควรไปวัดต้องการอะไรจากสังคมคะ
หากมีอาการป่วยญาติควรพาไปรักษาด้วยเพราะสิ่งที่กระทำมันอันตราย
ทีนี้เรารู้พิกัดแล้วใช่ไหมคุณว่าอยู่ตรงถนนมิตรภาพ
และเราก็สามารถที่จะลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุได้ด้วยนะคุณนะ

ไปเจอกับคุณตาเฉลิมสุขอาสา
หรือว่าคุณตาเหลิมอายุเจ็ดสิบเก้าปี
คนผมขาวท่านนี้นะคุณตาท่านนี้

ตกใจที่แรกกำลังจะรอฟังอยู่ว่านี่ใช่ไหม

ไม่ใช่เพราะว่าคนที่นั่งเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
แล้วก็ย้อมผมสีทองอายุประมาณแค่สามสิบปีเท่านั้นเอง
ส่วนคุณตาเฉลิมเนี่ยคุณตาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องเรือน
บ้านหนองเบนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณตาเล่าสาเหตุให้ฟังที่ผู้ชายคนนั้นไปนั่งกลางถนน

คุณตาบอกเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
เช้าตรู่ของเมื่อวานนี้ครับสิบเอ็ดเมษายน
คือคุณตาตื่นเช้ามาช่วงตีห้า
เตรียมเปิดร้านเพราะว่าขายเครื่องเรือน

ก็คาดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่แหละนะฮะเรียกอยู่หน้าร้าน
คุณตาก็เลยออกมาดูก็พบผู้ชายคนนี้แหละครับ
ท่าทางก็คล้ายคนเมานิดนึงนะคุณนะ
ย้อมผมสีทองรูปร่างผอมสูง
อายุประมาณสักสามสิบปีเดินเข้ามาหน้าร้าน

แล้วก็ขอให้คุณตาไปส่งของได้ไหม
คุณตาบอกว่าที่ร้านมีแบบขายขาด

แต่ผู้ชายผมทองคนนี้ก็พูดลักษณะเหมือนคนเมา
บอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะเอารถสิบล้อมารับนะเอามาใส่
แล้วตอนนี้ขอดูสินค้าก่อนเลยได้ไหม
คุณตาเลยบอกว่าตอนนี้ไอ้หนุ่มเอ้ยร้านมันยังไม่เปิด
ตีห้ากว่าเองรอก่อนเดี๋ยวรอสว่างก่อน
เพราะตาอยู่ร้านคนเดียวไงกำลังจัดข้าวจัดของอยู่
ผู้ชายคนนี้เขาก็เหมือนบ่นบ่นว่าเมื่อไหร่ฟ้าจะ สางอะผมจะซื้อเองเอาผม ขอดู

คุณตาบอกว่าเดี๋ยวหกโมงหกโมงก็สว่างแล้ว
ตาบอกหกโมงเดี๋ยวก็เช้าแล้วอีกแป๊บเดียวไอ้หนุ่ม
พอพูดจบเท่านั้นแหละฮะผู้ชายผมทองเดินไปนั่ง
เหมือนนั่งสมาธิอยู่กลางถนนเลย
จนทำให้ตอนเช้านั้นรถติด

จนรถต้องหักหลบไปเองแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิป
นั่งสมาธิรอเวลาร้านเปิด
รอเวลาเช้ารอฟ้าสางอีกต่างหาก
ฟังเสียงคุณตาเฉลิมเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณตาบอก

เมื่อไหร่จะแกล้งเมื่อไรสว่างเขาว่างั้นนะ
พ่อเลยว่าประมาณหกโมงก็แจ้งแล้วสว่างแล้ว
พอดีหลังจากนั้น เขาก็ไปนั่งอยู่กลางถนนเลยครับ

แต่สำคัญว่าเขาจะมาซื้อของมาอะไรประมาณนั้น

พ่อคิดว่าประมาณเกือบชั่วโมงกลางถนนเลย

รถก็มีส่วนที่เขา เรียกว่าเขาติดขัด

ก็มีติดมีอะไรเขาก็บีบแต่ไล่อะไรประมาณนี้
คุณตาเฉลิมบอกก็งงเหมือนกันนะครับ

คุณตาบอกตำรวจก็รับบอกว่า
รับทราบครับรับทราบเหตุแล้วครับแต่ไม่มา
คุณตาก็เลยโทรเข้าไปที่สถานีตำรวจภูทรเวรุวัน
ตำรวจก็บอกเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งเลยรับทราบครับรับทราบครับ
แล้วเดี๋ยวจะออกไปดูครับแต่ไม่มาเช่นกัน
คุณผู้ชมนี่สะท้อนไปถึงตำรวจแล้วกัน
แต่ว่าช่วงนี้เข้าใจตำรวจอาจจะยุ่งเกี่ยวกับการจัดการจราจรในช่วงสงกรานต์เหมือนกันนะฮะ
ผู้ชายคนนี้สรุปว่านั่งอยู่กลางถนนแบบนี้เกือบชั่วโมงนะคุณนะ
แล้วก็คุณตาก็เข้าครัวไปทำกับข้าวออกมาอีกทีคุณตาบอกไม่เจอแล้ว
มองตามหาก็เห็นว่ามีคนพาจูงเดินออกไปตามถนนมิตรภาพแล้ว
แต่ก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายผมทองคนนี้เป็นใคร
ก็คุณตาบอกว่าผู้ชายผมทองคนนี้น่าจะเมา
หรือไม่ก็อาจจะแบบสติไม่ดีด้วยนิดหนึ่งนะฮะ

อยากให้ญาติคอยดูแลหน่อยอย่าปล่อยให้มาแบบนี้

เราจะไปดูได้ยังไงว่าเขามีอาการเป็นอะไรไหม

ท่านบอกว่าฝึกจิตขั้นเทพเลยนะฮะ
ส่วนใครจะเดินทางคุณแป้งร่ำคนเมืองเลย
บอกว่าเดี๋ยวอีกสิบหกวันวันที่สิบหกจะได้กลับบ้านแล้ว
ยินดีด้วยนะฮะค่อยขับรถขับรากันนะครับ